ไม่กี่วันก็จะถึงวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะฮะ
คู่รักเขาก็นิยมพากันไปขอพรเทพเจ้าต่าง
โสดก็จะไปขอคู่คนที่มีคู่ก็จะไปขอให้ความรักนั้นสมหวังยืนยาวกันไป
ไปดูหน่อยว่าเขาไปที่ไหนอย่างไรบ้าง
ให้คุณผู้ชมไปไหว้จะได้มีความรักมีคู่กับเขาบ้างนะครับ
ไปที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มนะฮะอยู่ที่จังหวัดนครนายก
เป็นที่ประดิษฐานองค์เทพเจ้าจันทราหรือว่าที่ชาวจีนแล้วก็ชาวไต้หวันเรียกว่าเทพเจ้าง้วยเหล่ากง
ถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรักซึ่งปกติแล้วเนี่ยเทพเจ้าจันทรานั้นเนี่ยจะตั้งประดิษฐานอยู่ภายในวัดหลงซานของไต้หวันนะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยพุทธสถานจีเต็กลิ้มอยู่ที่นครนายก
มีเทพเจ้าจันทราให้ประชาชนสามารถไปกราบไหว้ขอพรได้
ไม่ต้องเดินทางไปถึงไต้หวันครับ
ผู้ที่ไปกราบไห้ส่วนใหญ่เชื่อแบบนี้ว่า
เทพเจ้าจันทราเนี่ยจะประทานความรักให้
หรือให้สมหวังเรื่องของความรักกับผู้ที่ไปกราบไหว้บูชานะครับ
บางคน มีเส้นบุเพแล้ว
คือหมายความไม่ได้แต่งงานร่วมกันแล้ว
ก็มาขอเทพด้ายแดงกับเทพห้วยเหล่าองค์
เพื่อให้ความรักทั้งสองคนนั้นอยู่กันอย่างยั่งยืน
ฉะนั้นเนี่ยชาวจีนจึงมักจะต้องมาไหว้
เทพจันทาหรือเว่ยเหล่าองค์เนี่ย

โอ้ทีนี้เอาไปถามคู่รักกันหน่อย
คู่รักที่ไปกราบไหว้ต่างขอพรเนี่ยก็บอกว่า

แล้วก็จะมาขอพรทุกปีบางคู่มาไหว้ติดต่อกันห้าปี
โดยเฉพาะช่วงวันแห่งความรักวันวาเลนไทยเนี่ย
จะมีคนหนุ่มคนสาวคนอายุเยอะกว่าไปกันนะฮะ
หลังจากมาไหว้เขาบอกว่าชีวิตคู่ดีขึ้น
แล้วก็เจอแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

บอกคุณผู้ชมว่าถ้าไปต้องทำอย่างไรในการขอเรื่องของความรัก

หรือว่าเทพเจ้าแห่งความรักสามารถทำได้ด้วยการจุดทูปอธิษฐานก่อน
แล้วขอพรเรื่องความรักอยากขออะไรก็ขอไปนะฮะ
หรือจะเป็นการอธิษฐานโดยการขอด้ายแดง

โดยผู้ชายให้ผูกมือซ้าย

ผู้ชายผูกซ้ายผู้หญิงผูกขวานะครับ
ถ้าเป็นคู่รักที่มาด้วยกัน
ให้ผู้ชายผูกด้ายแดงให้กับผู้หญิงที่มือขวา
และผู้หญิงผูกด้ายแดงให้ผู้ชายที่มือซ้าย
พร้อมกับอธิษฐานหรือบอกสิ่งดีต่อหน้าเทพเจ้า
หรือหากใครมาคนเดียวอธิษฐานแล้วผูกตัวเอง
จะผูกได้ไหมเนี่ยให้ผูกตัวเองไป

ก็อาจจะแบบไปหาแบบผู้ชายที่มาคนเดียว

แบบว่าช่วยช่วยจับอีกข้างหนึ่งหน่อยได้ไหมผูกไม่ทัน
อะไรอย่างนี้ ก็เป็นแฟนกันเลยอย่างนี้เลย
คุณรักที่สนใจสามารถไปกราบไหว้ขอพร
เพื่อเสริมสริมงคลแก่ชีวิตคู่ความรักกันได้นะครับ

อยู่ที่พื้นที่หมู่สิบตะบนศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

ใช่ค่ะแต่ก็ยังไงก็ตามอย่าลืมนะคุณผู้ชม
คนรักกันนะต้องรักกันเข้าใจกันเชื่อใจกันพูดคุยกัน

ผูกได้เต็มแขนก็ไม่ได้ช่วยนะ ใช่ค่ะ